แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศก็จะร่วมกันเฉลิมฉลองวันอีดิลฟิตริกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ
ส่วนบรรยากาศในต่างประเทศตอนนี้อย่างเช่นที่ปากีสถานก็มีประชาชนจำนวนมากออกไปเลือกซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่แล้วก็เครื่องประดับกันอย่างคึกคัก
เพื่อเตรียมสำหรับสวมใส่ในวันเฉลิมฉลอง สิ้นสุดการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน โดยในปีนี้ลูกค้าหลายคนบอกตรงกันครับว่าสินค้าหลายชนิดราคาแพงขึ้น
สอดคล้องกับนักวิเคราะห์ตลาดที่เปิดเผยนะครับว่าราคาสินค้าในช่วงก่อนถึงวันอีดิลฟิตรีปีนี้สูงกว่าปีก่อนถึงร้อยละยี่สิบ แต่บรรยากาศการค้ายังเป็นไปอย่างคึกคัก ส่งผลให้มูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นมากกว่าปีก่อนอย่างเห็นได้ชัด
ทั้งนี้การถือศีลอดในช่วงเดือนรมดรของชาวบอสเนียที่ผ่านมา

เนื่องจากว่าตรงกับช่วงฤดูร้อนพอดี

มัศยิตสีฟ้าตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยในตุรกีจะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความรื่นเริงนี้
เป็นระยะเวลานานถึงสามวัน
ซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะใช้เวลาร่วมกันในช่วงนี้

บรรดาเด็กก็จะแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโส
ขณะเดียวกันก็จะได้รับแจกจ่ายเงินทองและขนมหวาน
จากผู้ใหญ่เป็นของตอบแทนด้วย